ไปอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศกันหน่อยแน่นอน
ช่วงสายๆของทุกวันก็จะมีโฆษกสบคเนี่ยออกมาแถลงถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อ
วันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในสิบห้ารายแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิต
ทีนี้มีข้อมูลที่โฆษกสบคพูดมาสองวันติดละ ค่ะ
กลายเป็นว่ากลุ่มแม่บ้านช่วงอายุประมาณห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
เป็นกลุ่มที่หลักหนักสุดเหรอคะ ใช่
มีการให้พ่อบ้านเตือนแม่บ้านด้วยนะคะ
คือแม่บ้านช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีขึ้นไป
ที่พบก็คือจะมีการรวมกลุ่มมาเล่นการพนันกันมากที่สุดนะคะ

เป็นตัวเลขที่ได้เจอล่าสุดเนี่ยนะคะ
การแถลงวันนี้ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือสบค.
แถลงพบผู้ติดเชื้อยืนยันรายใหม่อย่างที่บอกไป สิบห้า ราย
เป็นผู้ป่วยรายใหม่มีประวัติสี่ราย
ไปสถานที่ชุมชนตลาดนัดเนี่ยสามราย
อาชีพเสี่ยงก็มีอยู่ที่หนึ่งรายนะคะ
การค้นหาเชิงรุกที่จังหวัดยะลามีสองราย
คนเดินทางกลับจากต่างประเทศที่กักตัวเนี่ยห้ารายด้วยกัน
ผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านวันนี้มี สี่สิบเจ็ด รายนะคะ
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่ม
ส่วนที่ศูนย์กักคนเข้าเมืองที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ที่พบคนต่างด้าวติดเชื้อ สี่สิบสอง รายเมื่อวานนี้
วันนี้ก็ยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมนะคะ
ทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อยืนยันสะสม
ก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ราย
รักษาหายแล้ว สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็ยังรักษาตัว
อยู่ในโรงพยาบาลใน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
และผู้เสียชีวิตก็สะสมอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ศพเท่าเดิม
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคระบุว่า
ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในกลุ่มเดิม ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีนะคะ
ซึ่งพบเกือบเจ็ดร้อยรายเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิง
ส่วนผลการวิเคราะห์ผู้กระทำผิดเคอร์ฟิวช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่
เกี่ยวกับการมั่วสุมชุมนุมเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ
พบว่าผู้ชายช่วงอายุ สิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ด ปีเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ที่พบการกระทำผิด
แต่ว่าหากดูในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะคะ
กลับพบว่ามีผู้หญิงช่วงอายุสักประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปีขึ้นไป
ถูกดำเนินคดีมากที่สุด เพราะอะไรตามภาพเลยค่ะอ๋อ

ที่คุณผู้ชมเห็นเลยเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ไปก็เนี่ยค่ะ
หนีกันกระเจิงเพราะว่าไปรวมกลุ่มกันเล่นการพนันนั่นเอง
ก็เลยขอฝากให้คุณพ่อบ้านช่วยกันกวดขัน
ไม่ให้นำเชื้อกลับมาบ้านมาติดคนในครอบครัวนะคะ กลุ่มที่ถูกดำเนินคดีในคดีมั่วสุมชุมนุมกันเนี่ยไปพุ่งขึ้นที่ผู้หญิงครับ
ก็ถามคุณตำรวจว่าเป็นเพราะอะไร น่าจะโยงกันกับเรื่องของการชุมนุมมั่วสุมเล่นพนันกันครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นคดีที่เข้ามาเยอะที่สุดนะครับ
ต้องขอทีนี้ต้องผมต้องขอให้ทางคุณพ่อบ้านเลยครับ
ช่วยเตือนคุณแม่บ้านหน่อยหนึ่งนะครับ
หรือว่าคนที่ อยู่ที่บ้านกันนะครับว่า อย่างนี้ไม่ดีเลยนะครับ
แล้วก็ทำให้เกิดเป็นภาพของการจะติดเชื้อขึ้นมาได้นะครับ
คือไม่ดีด้วยเรื่องของการไปเล่นพนันด้วย แล้วก็อย่างคุณหมอบอกเสี่ยงติดเชื้อด้วย ค่ะ ตอนนี้สุขอนามัยสำคัญมากนะคะ ค่ะขณะที่นาย

ทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็เป็นประธานการดำเนินงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินของมูลนิธิทั่วประเทศ
เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
นายอนุทินยืนยันว่าจะไม่ทิ้งพี่น้องอาสาทุกคน
แล้วก็จะให้การสนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่
ส่วนปัญหาอุปกรณ์กู้ภัยไม่เพียงพอกับจำนวนอาสาที่มีถึง สามหมื่น คนทั่วประเทศ
ยืนยันว่าจะพยายามจัดให้เพียงพอ
เพราะว่าทั้งหมดล้วนเป็นแขนเป็นขาของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขที่จะไปเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อค่ะ